รอบหนึ่งปีพอดี ยี่สิบสี่ กุมภานะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปดูที่ท่าเทียบเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะ
ซึ่งเป็นจุดใกล้เคียงที่คุณแตงโมนิดาพลัดตกเรือ
แล้วก็จมหายกลางแม่น้ำเจ้าพญาในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ก่อนที่ศพจะลอยขึ้นมาในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า
วันนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งปีนะครับ
บรรยากาศที่ท่าเรือนะฮะก็วันนี้ยังเงียบเหงาอยู่นะครับ
แต่ก็มีแฟนคลับเดินทางมาวางดอกไม้บ้างเป็นส่วนน้อย
เนื่องจากทางกลุ่มแฟนคลับจริงเขานัดหมายในการจัดงานครบรอบการเสียชีวิตของคุณแตงโม
คือนับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีที่แล้วคุณ
ก็จะครบรอบปีคือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีนี้แหละครับ
ทีมข่าวได้สอบถามลุงแบนนะฮะอาชีพขับเรือรับจ้างและพักอาศัย
อยู่ที่ท่าเรือแห่งนี้เป็นประจำทุกคืนบอกเล่าเรื่องราวแปลก
บอกว่าครั้งหนึ่งขับเรือไปส่งผู้โดยสารแล้วก็ผ่านตรงจุดที่พบศพคุณแตงโมนิดา
ก็ได้กลิ่นคล้ายทูบลอยโชยมานะครับพอเรือผ่านมากลิ่นก็หายไป
ส่วนที่ท่าเรือเคยได้กลิ่นดอกไม้โชยมาทั้งที่เขาก็ไม่เคยไปดมดอกไม้เหล่านั้นเลยนะครับ
จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นน้องแตงโมนิดาเนี่ย เขาเรียกว่า ส่งกลิ่นมานะนะครับ
แบนเปิดเผยแบบนี้ครับมีครั้งหนึ่งนอนอยู่ที่ท่าเรือตรงนี้
ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงเรียกลืมตามาแล้วไม่เห็นใคร
เรื่องนี้ลุงไม่เคยนำไปบอกใครนะเพราะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัว
มีบางครั้งเคยฝันเห็นน้องแตงโมใส่ชุดไทยสวยมากนะ
ก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะฮะ
แล้วที่ตอนนอน แล้วกลิ่นกลิ่นดอกไม้ ดอกไม้เป็นสุดท้ายเป็นดอกไม้แห้งนะ นะครับ
เป็นดอกไม้แห้งแล้วไม่ได้อะไรอีกเลย มันก็ไม่น่ามีกลิ่นนะ
ผมไม่เคยไปดมนะ คือผมเองนั้นไม่เคยไปหยิบดอกไม้ทั้งสดทั้งแห้งหรือดอกที่ไหนไปดม

ก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับแตงโมเนี่ยนะครับ
แล้ววันนี้ครบรอบการตายเป็นไงบ้างลุงรู้สึกยังไง
ยังยังคิดถึงเขาอยู่ไหมหรือว่ายังไง

ส่วนสำหรับการนัดหมายการจัดงานที่ท่าเรือตรงนี้นะฮะ
กลุ่มแฟนคลับเขานัดหมายกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็จะมีกิจกรรมหลายอย่าง
เพื่อให้แฟนคลับได้แสดงออกในความคิดถึงถึงคุณแตงโมนิดาด้วยนะครับ